หนุ่มสาวอารมณ์พุ่งเล่นสวาดคาร้านซักผ้า

ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีเดี๋ยวพูดออกไปแล้วจะไม่ดี
มีเพศสัมพันธ์ กันกลางร้านสะดวกซัก
ไม่ได้มาครั้งเดียวติดใจแล้วมันมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม

ครั้งแรกดูครั้งแรกก่อนครั้งแรกในเดือนกันยา

แต่อันนี้คือครั้งที่สอง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อเดือนตุลาคม

ขับรถแวนสีขาวมาจอดหน้าร้าน

ฝ่ายชายเป็นคนขับสวมเสื้อสีขาว

นะแล้วก็ไม่ได้สวมกางเกง
เปิดประตูลงมาครับลงมายืนแล้วฝ่ายหญิงก็ใช้ปากให้
จากนั้นก็ปิดประตูแล้วเข้าไปในรถ อีกมุมจะเห็นฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเปลือยท่อนล่างครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งคู่เข้ามาในร้านเลยฝ่ายชายเนี่ยเดินตามหลังฝ่ายหญิงเข้ามาพยายามจะมีเพศสัมพันธ์
ฝ่ายหญิงเงยหน้ามาเธอเธอกล้องเธอเธอกล้องก็เดินหนี
โอ้โหคุณผู้ชมครับคู่นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซักแบบหยอดเหรียญยี่สิบสี่ชั่วโมงในซอยเชื่อมสัมพันธ์สิบสาม
แขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร เจ้าของร้านเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดปั๊บทนดูไม่ได้อะ
บอกว่านี่มันร้านซักผ้าอย่าหาทำอย่างอื่นไปแจ้งความที่สอนอนหนองจอกครับ
ให้ช่วยตามตัวคู่นี้มาดำเนินคดีหน่อยเจ้าของรักซักผ้าเล่าบอกว่าเหตุการณ์ครั้งแรก
กันยายนแม่บ้านร้านตรงข้ามเลยนะโทรมาบอกว่าคุณคุณ นักศึกษาก็เห็น
ผู้หญิงผู้ชายคู่นึงเข้ามามีเพศสัมพันธ์กันที่ร้านนะพอไปดูกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมพบว่าเหตุมันเกิดช่วงสองทุ่ม
ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ครั้งนั้นมารถกระบะตู้ทึบสีขาว
มาจอดหน้าร้านแล้วเปิดประตูลงมามีเพศสัมพันธ์กันจะ
ทำไมจะคือตั้งใจให้นักศึกษาที่มาซักผ้านี่เห็น

โอ้โห นักศึกษา พอเห็นแบบนั้นปั๊บรีบลุกออกไปเลยครับแล้วผมก็ดูเราก็เราก็ไล่เวลาดูกัน
แต่อันนี้ภาพอันนี้มันเกิดขึ้นในร้าน
ในร้านอันนี้เขาบอกว่าเจ้าของถึงขั้นเอ่ยปากว่า
ทำกันแบบรุนแรงโจ๋งครึ่มสุด

ครั้งที่สองวันที่ยี่สิบตุลาคมตีสองชายหญิงคู่เดิม
คราวนี้ขับรถยนต์สีขาวมาป้ายแดงมาจอดหน้าร้าน
ฝ่ายชายเปิดประตูลงมาสวมเสื้อสีขาว

แล้วก็อย่างที่ผมบอกให้ผู้หญิงทำให้
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์มาตีสองมันมีเพศสัมพันธ์กันถึงตีสามครับคุณผู้ชมฮะ

ดอมพูดไม่ออกอะ จากนั้นเนี่ยขับรถออกไปไม่ถึงสามสิบนาที
ก็ขับกลับมาจอดที่เดิมทั้งคู่ลงมาด้วยสภาพเปลือยท่อนล่าง
เดินเข้ามามีเพศสัมพันธ์ในร้านอีก
โอ้โหกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันหน้าตู้เลยอะ
แต่ฝ่ายหญิงเห็นกล้องวงจรปิดนะ
ก็เลยเดินกลับไปมีเพศสัมพันธ์กันในรถคุณผู้ชมครับ
มันทำกันต่อถึงตีห้าครับ
มันค่อนข้างสั้นและน้อย มันก็ไม่ได้เรื่องแบบผมว่ามันไม่ได้เรื่องใหญ่ผมไม่ได้ไปตามเรื่องด้วย แต่ส่วนเหตุการณ์ครั้งที่สองเนี่ยมาวันที่เก้าเดือนวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบน่าจะใช่ประมาณนี้ ครั้งนี้คือเขามาประมาณตีสอง ก็มาจอดรถเป็นรถเป็นรถเอ่อรถรถออกรถเก๋งผมไม่แน่ใจรถป้ายแดงแล้วก็ติดติดติดทะเบียนมาแต่รอบเนี้ยคือเขามี
อะไรกันตั้งแต่ตีสองถึงตีสามโดยที่ว่าแบบ ค่อนข้างรุนแรงคือเปิดชัดเจนโชว์ชัดเจนนะครับ
แต่มันไม่มีคนอยู่มันก็จะมีคนที่แบบ
เหมือนกับอยู่รอบนอกมากกว่า เดินวนอยู่เนี้ยประมาณนาทีนึงได้ครับ
แต่ผู้หญิงเขาเห็นกล้องผู้หญิงเขาบอกมีกล้องมีกล้องมีกล้องอะไรอย่างนี้

ฝ่ายสืบสวนสนหนองจอก
โปรดิวเซอร์เร่งให้อ่านบอกกูถอนหายใจอยู่
อ่านแล้วโอ้
ภาพวงจรปิดจนรู้ตัวผู้หญิงผู้ชายคู่นี้แล้วนะ
ทั้งสองคนยอมรับว่าก่อเหตุดังกล่าวจริง

สาเหตุที่ทำลงไปเพราะขาดความยับยั้ง
และสำนึกผิดจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย

เจ้าตัวบอกว่าเขากับแฟนสาวขับรถตู้ทึบมาส่งสินค้าให้ลูกค้าในระแวกดังกล่าว

ก็เลยมีแวะมีเพศสัมพันธ์กัน
เนื่องจากแวะมีเพศแวะมีเพศสัมพันธ์กัน
เนื่องจากที่จอดรถมันกว้างครับ
แล้วเหลี่ยมมันดีนี่เขาถอดคำพูดมาเลย

แล้วใกล้หอพักมันตื่นเต้นทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศสูง
หลังจากนี้ทั้งสองคนจะเข้าพบพนักงานสอบสวนสอนอนหนองจอกเพื่อเสียค่าปรับครับ
ตำรวจบอกเตรียมแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะมีโทษปรับ ห้าพัน บาท
ตำรวจจึงฝากเตือนคู่รักทั้งหลายการมีเพศสัมพันธ์
คืออันนี้ผมเตือนด้วยก็ได้

โรงแรมเยอะแยะที่เขาเปิดหลังห้องน้ำอะไรแบบนี้
เน็ตหาดูโตแล้ว
แต่คุณมาทำกันในร้านสะดวกซื้อแบบนี้เนี่ย
คนเขาพลุกพลาดเขาผ่านไปผ่านมา

มันมีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้คนอื่นดู

มันมีไม่กี่อย่างหรอกที่มันทำกันในที่สาธารณะ

ร้านซักผ้าแล้วแบบโอ้แล้วคนมา
แล้วเข้าใจไหมว่าตอนดึกเวลาเขาไป

เดินไล่ต้อนกันอย่างกับอะไรก็ไม่รู้

ใครกล้ามานี่เจ้าของบอกเครียดมากเลยนะ
เออ เหนื่อยเนอะ